ส่วนช่วงนี้ผมมีเรื่องราวดีมานำเสนอเป็นเรื่องราวของ
ลงมาจากเขาเข้ามาในเมืองเชียงใหม่

เข้ามาเพื่อร่วมถวายดอกไม้จันท
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
บางคนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทั้งชีวิตยังไม่เคยลงมาจากดอยเลย
ตั้งใจทำความดีมาก ไปติดตามกันหน่อยครับ นี่คือเป็นโอกาสแรกเลยนะคะ
จะเดินสักครั้งหนึ่งถวายในหลวง
ครั้งสุดท้ายคือว่า ในหลวงจะมาที่บ้านเรา
กี่ครั้งกี่หวงเขายังไม่บอกว่าลำบากเขายังไม่บ่นว่า ไม่มีตังค์
เขายังไม่บ่นว่าเสียเวลาร่างกายจะไม่ค่อยสู้
แต่เอาจิตใจสู้คงจะไปได้อยู่ เราพยายามไปอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนี้
คงจะทานได้แค่นี้เพื่อนายหลวง ไม่ใช่ว่าจะทานได้ทุกๆครั้ง
คือครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว
นางรัตนาชนนกุลค่ะ เป็นชาวบ้านของหมู่บ้านดอยปุยนะคะ
ตั้งแต่เกิดมาก็คือความรู้สึกก็คือผูกพันกับในหลวงนะ
ได้ยินท่านตลอดเวลาเลย แล้วก็หมู่บ้านนี้ท่านก็ มาบ่อยมาก

ค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เหมือนได้ตอบแทนบุญคุณของท่าน
ไม่ไกลค่ะ เพราะว่าเทียบกับที่ท่านสมัยก่อนที่ท่านเดินมา เดินเท้าเปล่ามาบ้านเราอย่างเงี้ยเทียบกันไม่ได้เลย
จะเดินเท้าลงมา สามสิบ กิโลเมตร เข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ผมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันสำหรับภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณภาพจากมูลนิธิโครงการหลวงนะครับ
ภาพที่เห็นเหล่านี้คือภาพของในหลวงราชการที่เก้า
ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ขึ้นไปยังบนดอยบนเขาไปดูความเป็นอยู่ของชาวเขาเผ่ามงว่าเป็นอย่างไร
ในยุคนั้นนะครับปัญหาที่มีก็คือเรื่องของยาเสพติด

คนชาวเผาเผ่ามงค์เนี่ยเขาจะปลูกฝิ่นเป็นรายได้หลักของเขา
ในยุคหนึ่งนะครับในปีคริสตศักราช
ถ้านับย้อนหลังไปก็ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ปี
ยุคนั้นที่มีการปลูกฝิ่นปลูกกันมากจริง
ผลผลิตที่ได้ในยุคนั้นในการปลูกฝิ่นนะครับประมาณสองร้อยตันต่อปี
เยอะมากเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย
รัฐบาลในยุคนั้นพยายามแก้ไขปัญหานี้
แต่ทำไม่ได้นะครับแต่ว่าพระองค์ท่านได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้
แล้วก็ได้นำโครงการหลวงไปที่ดอยปุ๋ย
ดอยปุ๋ยนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
เป็นหนึ่งในปฐมบทของโครงการหลวงอย่างแท้จริง
นำเอาพืชผักผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่หนาวเนี่ย
พระราชทานแก่ชาวเขาเผ่ามงค์ไปปลูกดู
ไปในช่วงแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าโครงการยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อย่างแรกเลยคือคนชาวเผาเผ่ามงค์เนี่ยยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อว่าจะสามารถปลูกได้จริงทำได้จริงได้ผลผลิตดีจริง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลยตรัสว่าต้องยอมขาดทุน
เพื่อกำไรในอนาคตขาดทุนนี้ขาดทุนยังไงก็คือ
ยอมที่จะรับซื้อผลผลิตที่เป็นผักผลไม้จากชาวเขาเผ่ามงค์ในราคาที่
แพงพอกับซื้อฝิ่น เพื่อจูงใจให้เขาปลูกไง
พอเสร็จปั๊บซื้อมาแพงก็จริงแต่ขายเนี่ยจะขายแพงใครก็จะซื้อล่ะ
ก็ไม่ได้ ก็นี่คือการยอมขาดทุนยอม ก็ต้องขายในราคาที่ถูก
นี่คือยอมขาดทุนสุดท้ายโครงการหลวงสำเร็จเห็นผลได้ก็เพราะวิสัยทัศน์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละครับ
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมาก
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับชาวเขาเผ่ามงค์ที่เราสัมภาษณ์ไปเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนี่ย
ทั้งหมดนะครับ สี่ร้อย คนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะร่วมกันเดินเท้าลงจากเขาระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรนะครับ
เพื่อไปร่วมถวายดอกไม้จันทร์แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่เล่าเนี่ยเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งเหตุผลที่ทำไมชาวเขาเผ่าม้ง อืม ใช่
แล้วก็รวมถึงคนไทยต่างที่อยู่บนเขาเนี่ยทำไมถึงรักในหลวง
ใช่ถูกต้องค่ะจริงแล้วเนี่ยนะคะพระองค์เนี่ยทรงทำเพื่อประชาชนของพระองค์ในทุกหมู่เหล่าเลย
ไม่ได้มองว่าใครเป็นชาติพันธุ์เป็นชาวเขาหรือว่าเป็นอะไรเลย ทุกคนคือประชาชนของพระองค์บนผืนแผ่นดินไทยค่ะค่ะ ครับ